เหนือจากเรื่องของสภาพอากาศแล้วเนี่ยเรื่องของฟืนไฟต้องดูแลให้ดีนะฮะ
โดยเฉพาะใครเป็นเจ้าของบ้านเก่าเป็นบ้านไม้เนี่ยระวังเรื่องของสายไฟ
ไฟฟ้ารัดวงจรเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาได้ค่ะนะฮะอย่างเช่นที่อุดรธานีครับ
เขามีห้องแถวเก่าเป็นบ้านไม้นะอายุสักประมาณเจ็ดสิบกว่าปีได้คุณผู้ชมนะฮะ
จู่เนี่ยนะมันมีไฟฟ้ารัดวงจรไฟไหม้เสียหายไปทั้งหมดสิบเจ็ดห้อง
ชาวบ้านทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนภาวนาสวดมนต์ว่าขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัย

ชีวิตต้องมาก่อนแล้วถูกต้องเอาชีวิตไว้ก่อนนะฮะจริงจริงแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้
ชาวบ้านเขาก็ไปลือกันว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าสิบสี่ปีก่อนมีคนทำนายไว้ว่าที่นี่มันจะเกิดเพลิงไหม้นะฮะ
เป็นภาพของห้องแถวเป็นไม้เก่าสองชั้นนะมันอยู่ที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟ
ห้วยเกิ้งตำบลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภาวะปีที่อุดรธานี
นะเขาสร้างมาครับนะตั้งแต่นู่นนะฮะสมัยที่มีการก่อสร้าง
สถานีรถไฟใหม่ใหม่อายุก็เจ็ดสิบกว่าปีปัจจุบันเนี่ยเป็นทั้งที่พัก
ส่วนก็เอาไว้ค้าขายประกอบกิจการขายของต่าง
ไฟมันลุกไหม้แรงมากเร็วมากลามไปนะหน่วยดับเพลิง
เทศบาลตะบนห้วยเกิ้งมารถดับเพลิงก็มาน้ำรถน้ำฉีดสกัด
ดับเพลิงจากเทศบาลพื้นที่อื่นในอำเภอกุมภาวะปี
อำเภอโนนสะอาดอำเภอหนองแสงรวมทั้งเทศบาลตำบลเขาสวนกวาง
จากขอนแก่นมาเต็มไปหมดครับมีรถน้ำของโรงงานน้ำตาลเกษตรผลใกล้ใกล้
รวมแล้วกว่าสามสิบคันคุณผู้ชมฉีดเข้าไปมันไหม้สิบเจ็ดห้องนะ
มันก็ไม่ไหวเนอะสองชั่วโมงกว่าสุดท้ายควบคุมเพลิงได้แต่
มันมอดไปจะหมดอยู่แล้วครับนะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนอยู่นะ
คนพักอาศัยเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ได้อยู่ในบ้านหรอก
เขาออกไปไหว้เจ้ากันก็คือศาสตร์จีนเนอะ
ก็ไปวัดในเทศกาลศาสตร์จีนกันแล้วก็ไปทำบุญเขาเรียกว่าทำบุญเข้าสาก
นะฮะตรวจสอบเบื้องต้นมีห้องแถวถูกเพลิงไหม้รวมสิบเจ็ดห้อง
เสียหายทั้งห้องทั้งหลังเนี่ยสิบห้องบางส่วนเนี่ยอีกประมาณเจ็ดห้อง
เหลือห้าห้องแล้วโรงไม้หนึ่งโรงที่ไม่มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ลุกลามเข้าไป
ยังไม่ทราบว่าต้นเพลิงมาจากห้องไหนแต่ก็ไม่ได้มีรายงานคนเจ็บและเสียชีวิต
ชาวบ้านหนึ่งคนที่อยู่ใกล้เคียงและเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านางสุดใจอายุแปดสิบสี่ปีบอกว่า
เห็นไฟไหม้หนักมากเลยบอกลูกสาวขนข้าวขนของออกมาก่อน
ไม่รู้ทำยังไงดีคุณผู้ชมได้แต่ยกมือไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ขอให้รอดขอให้ปลอดภัยครับ
เราเกิดยังเกิน เห็นควันขึ้นเห็นเห็นคนหนึ่งขี่รถมาว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไปนะฉันก็เลยออกไปกลางถนนเห็นควันก็เลยเลี้ยงเขาไปเอิ้นลูกเอิ้นหลานหลังบ้านเขายังกับเขาอยู่ เขาก็แตกออกมาเห็นก็ห้องให้เจ้าพ่อเอ้ยช่วยลูกช่วยหลานเนี่ยเจ้าพ่อ นี่ยายก็เจ้าพ่อช่วยลูกช่วยหลานหน่อยเจ้าพ่อ
นะตามภาษาคนเท่าคนแก่นั่งเคี้ยวหมากอยู่ไฟไหม้ก็ตกใจ
สำหรับตลาดเก่าห้วยเกิ้งเนี่ยสิบสี่ปีที่แล้ว
เคยเพลิงไหม้มาแล้วครั้งหนึ่ง

อีกสิบสี่ปีข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นอีก

แต่เหนือสิ่งอื่นใดตรวจสอบเรื่องของสายไฟฟืนไฟดีแล้วกัน
โดยเฉพาะบ้านไม้เก่าแบบนี้นะครับ
ป้องกันเหตุเพลิงไหม้นะฮะ